เป็นจุดจบของคนร้ายรายนี้นะคะ

ตอนนี้ตำรวจกำลังตามล่าตัวคนร้าย
ที่ไปหลอกเติมน้ำมันฟรี

แต่ปรากฏว่าวันนี้จับได้แล้วนะคะ

เพราะว่าคนร้ายรายนี้ทะเลาะกับเมียค่ะคุณผู้ชม

ตำรวจไม่ได้มาจับนะตอนแรกเนี่ย
คือมีคนเขาแจ้งไปบอกเนี่ยมีคน
อยู่ริมถนนแถวตลาดหนองรี

นะคะแล้วก็มาเจอรถคันนี้ค่ะกระบะ
อีซูซูสีดำทะเบียนจังหวัดฉะเชิงเทรา

คนก็ต้องไปโรงพักด้วยกัน นะคะหลังจากที่มีการสอบปาก ครับ
คำนะคะไปตรวจสอบก็ปรากฏ

ตำรวจพบว่าในดวงเนี่ยกับรถคันนี้เนี่ยมันคุ้นมาก
แล้วพอไปตรวจสอบไล่ไล่กันมาคือตำรวจเขาก็มีข้อ
อยู่แล้วก็พบว่ารถคันนี้เนี่ยไปตระเวนก่อเหตุเติมน้ำมันแล้วหนี
เติมน้ำมันแล้วหนีหลายที่เลยตำรวจกำลังตามหาตัวอยู่เลยนะคะ
ในหลายท้องที่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยควบคุมตัวพร้อมกับรถคันนี้
ส่งพนักงานสอบสวนคือเป็นการรวบตัวได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงติดตามตัวเลยนะคะ
พฤติกรรมของในดวงผู้ก่อเหตุคนนี้ก็คือทุกครั้งที่เติมน้ำมัน
เต็มถังทุกครั้งนะคะสั่งเต็มถังทุกครั้งเสร็จแล้วขับรถหนี
หรือบางครั้งก็ใช้บัตรเครดิตเก่าหรือชำรุดยื่นให้พนักงานแล้วตัวเองก็หนี
บัตรที่ไม่มีมูลค่าอะไรไว้ให้ดูต่างหน้าก็ตะเวนก่อเหตุ
ตามปั๊มน้ำมันในพื้นที่สี่จังหวัดภาคกลางเราเคยเล่าข่าวกัน
สระบุรีปลาจีนบุรีล่าสุดก็คือที่ลบบุรี ให้บัตรเครดิตไป อ่า
เนี่ยรวบตัวได้แล้ว โอ้โหเงินเงินเนี่ยนะคะคือเขาบอกพอเติมน้ำมันเต็มถังแล้วตัวเองเนี่ยเอาไปขายต่อ ครับ
แล้วก็เอาเงินประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเอาไปเที่ยวเอาไปซื้อยาบ้าเสพ
นี่ตำรวจต้องพามาทำแผนค่ะเนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยนะคะเขาพาในดวงเนี่ยไปตรวจปัสสาวะ
ก็เจอสารเสพติดตรวจสอบประวัติก็พบว่าเคยทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ในดวงรับสารภาพแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะคะการจับกลุ่มครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า
จับได้อย่างเหลือเชื่อนะคะเพราะว่าเมายาบ้าแล้วทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็เลยต้องถึงตำรวจนี่แหละค่ะ ครับ